เรื่องนี้ก่อนค่ะชาวบ้านเขาเป็นเหมือนกับลูกหนี้

เพราะว่าโดนเจ้าหนี้มาบุกทวงหนี้
แล้วทวงถึงบ้านทวงแบบไหนดูคลิปนี้ค่ะ

คุณผู้ชมเห็นไหมนั่นเขาแบกอะไรไป

ร่มนี้มีค่าเท่ากับสองร้อยบาท

หมายถึงจะจะยึดอันนี้ไปขัดดอกอะไรอย่างนี้

อะไรในร้านมันดูเป็นตังค์ได้ล่ะร่มนี่ไงร่ม เอามาละกัน อา
เท่ากับสองร้อยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยคุณผู้ชม
ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะผู้ชายสองคนเขาขับเป็นกระบะ
สี่ประตูสีบรอนทองแบบนี้มาจอดหน้าบ้านหลังนี้
แล้วทั้งสองคนเข้ามาทวงหนี้ถึงในบ้านเลยเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะครับ
ทวงอะเจ็ดพันกว่าบาทขู่ด้วยนะแล้วสิ่งที่เขาทำคือ
ยกร่มร่มแม่ค้าไปใช้แทนตังค์สองร้อยแล้วลูกหนี้ไม่ยอม
บอกถ้าเกิดว่าจะเอาไปเนี่ยนะหักหนี้ไปเลยไม่ใช่แค่สองร้อย ห้าร้อย
ชายที่ยกร่มไปสุดท้ายก็เอาไปคืน หลังจากนั้นเอาอะไรไปอะ
เอาพระหลวงพ่อคูณไปเอาไปสามองค์พี่เบิร์ต
แทนตังค์เท่าไหร่รู้ป่ะ ร้อยหนึ่ง เท่าไหร่
เฮ้ย โอ้โหนี่คือจะจะเอาให้ได้ สามองค์ร้อยเดียว

ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายค่ะลูกหนี้ไปขอความช่วยเหลือเลย
กำนันตำบลหนองกุงที่น้ำพองของขอนแก่นนี่แหละค่ะ
กำนันฉัดชัยโลหะมาศกลัวไง
นี่มาบุกถึงที่บ้านบุกถึงที่ร้าน
หยิบข้าวของไปแล้วที่บ้านหนูกำนัน

ผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังนะว่าหนูนะนะ

เดือนกันยาที่ผ่านมาหนูไปกู้ตังค์เข้ามา

ส่วนหนูน่ะหนูจ่ายดอกเบี้ยตัดต้นมาตลอด

หนูก็กลายเป็นว่าไงอะต้องมา
รับภาระใช้หนี้แทนป้าด้วย

ทีนี้ก็เลยขอลดหนี้เหลือวันละสองร้อยได้ไหม

ขาดส่งมาสี่วันถามว่าทำไมไม่ส่งอะ
ฝนตกขายของไม่ได้

แล้วก็อยากฝากบอก

บอกว่าให้มารับผิดชอบส่วนของป้าด้วย
เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยเธอก็เดือดร้อนมากนะคะ
ทางพี่เขาเนี่ยเขาลดให้ให้เหลือจ่ายวันละสองร้อย
เพราะเขาบอกว่าโอเคเห็นใจ

ก็เพิ่งจะมาหยุดช่วงที่เขามีปัญหา
คืออยากให้ช่วยในเรื่องแบบว่า

ขอไม่ให้เขามาข่มขู่ได้ไหม

อยากคุยแบบไม่ต้องมาจี้ทุกวันได้ไหม

ศูนย์ดำรงธรรมนะคะจะไกล่เกลี่ยประนอมหนี้
ปรากฏว่าฝั่งเจ้าหนี้ไม่มาคุณผู้ชม
ก็ได้แต่ตกลงกันผ่านโทรศัพท์นะ
เธอก็ขอแบ่งจ่ายเป็นรายเดือน

จากยอด เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะคะ

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่